มาดูนี่นี่ช้างไถนาคุณผู้ชม

นั้นก็เป็นพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องของการให้ช้างมาไถนา
เพราะว่าหนึ่งแรงช้างเท่ากับสี่แรงควายกันเลยทีเดียว

ก็จะทำให้พื้นที่หลายพื้นที่เนี่ยมีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรด้วย
ดูข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เช้านี้ค่ะยังไม่ค่อยมีเมฆปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงประเทศไทยสักเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าฝนตกผ่านไปช่วง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
แต่ว่าชะล่าใจไม่ได้เพราะในช่วงระยะนี้นะคะ
ร่องฝนคือสัญลักษณ์ของเส้นสีแดงสองเส้นคู่กันเนี่ยนะคะ
ยังคงพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
คือภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง
ส่งผลกระทบถึงภาคเหนือด้วย
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น

ระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครน
ถล่มสิ่งปลูกสร้างทลายด้วยนะคะ
ปัจจัยหนึ่งคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมประจำฤดูฝนยังคงพัดมาปกคลุม
ทำให้ทั้งภาคใต้ทั้งแถบ
รวมถึงฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนั้น

จะมีฝนตกกระจายเป็นช่วงเป็นบางเวลาค่ะ
เช้านี้ยังไม่ค่อยมีฝนหนักมากเท่าไหร่
เวลาสักประมาณบ่ายสามนะคะคุณผู้ชม
จะมีโอกาสเกิดฝนขึ้นกระจายกันไป
ทุ่มภาคกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะ
เป็นระยะเวลาที่จะมีโอกาสเกิดฝนได้

ส่วนใครจะไปท่องเที่ยวทะเลนะคะ
คลื่นเบาค่ะประมาณเป็นลักษณะไม่ถึงเมตร

แต่ว่าถ้าใครจะเดินทางไปภาคอีสาน

ช่วงวันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบกันยายนต้องเฝ้าระมัดระวัง

บึงกาลขอนแก่นชัยภูมิแถบนี้

ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเช่นกันนะคะ
ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องฝนและลมอยู่
ทำให้มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ส่วนภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

ฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ไล่มาตั้งแต่เพชรชบุรีลงไปเลยนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเยอะหน่อย

ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยว
แต่ว่ายังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ปลอดภัย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนยังคงมีนะคะ
ตกมากหน่อยร้อยละหกสิบของพื้นที่

โอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายค่ำก็เลยมีสูงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ใครที่จะไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติ
อย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญก็คือช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วย
อย่างที่นี่ค่ะมีช้างดำนา
ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตชุมชนชาวกะเหลี่ยงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่